ค้าสำเพ็งนะคะ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึงวันนี้เอาจริงๆนะครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว อะ ค่ะ
การหาคำตอบของสาเหตุก็คือสิ่งที่ประชาชนรอฟังอยู่ค่ะแต่จากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ทำให้หลายคนตระหนักถึงภัยอันตรายที่เกี่ยวกับหม้อแปลงและสายไฟที่ยุ่งเหยิงใกล้กับอาคารบ้านเรือนที่พักอาศัยแล้วก็แหล่งชุมชนมากขึ้นก็ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์
หม้อแปลงระเบิดและสายไฟช็อตจนเกิดไฟลุกไหม้ในบ้านเราเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
มีการแชร์คลิปแชร์ภาพจากประชาชนกันหลายเคสหลายกรณีนะคะ หลายพื้นที่เนี่ยบอกเลยว่าน่ากลัวทั้งนั้นค่ะ
แล้วนี่แหละค่ะลองไปดูนะคะเขาบอกว่าเนี่ย
กลายเป็นความหวาดภาวะเลยคือคนที่อยู่ใกล้ใกล้แถวนั้นค่ะพี่ปอ
เขาก็จะหวาดภาวะว่าคนที่เป็นผู้พักอาศัยที่อยู่ใกล้กับหม้อแปลงไฟฟ้า
ใช่ค่ะโดยเฉพาะใครที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะ
เขาก็กลัวว่าสักวันหนึ่งภัยใกล้ตัวนี้
มันอาจจะเกิดขึ้นกับบ้านตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้

มีหม้อแปลงขนาดใหญ่ที่เป็นแบบเดียวกัน
สำหรับการระดมความคิดเห็นเรื่องการเฝ้าระวังเป็นสิ่งสำคัญค่ะ วันนี้ทันข่าวทันกระแสก็เตือนภัยเรื่องใกล้ตัว
รวบรวมความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์จากกรณีศึกษาไฟไหม้ที่ตลาดสำเพ็งมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ
ก็พูดถึงสามกฎเหล็กแล้วก็สิบวิธีเอาตัวรอดจากหม้อแปลงที่เหมือนกับระเบิดเวลาหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ
กฎเหล็กสามข้อที่ต้องรู้เลยก็คือหนึ่งหม้อแปลงไฟฟ้าทุกลูกระเบิดได้หมดนะคะ
และอาจจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้สองก็คือก่อนการระเบิดมันจะมีสัญญาณเตือนอยู่ให้เราเห็นหรือได้ยินเสมอ
อย่างเช่นมีควันหรือมีเสียงเปรี้ยๆดังขึ้น สามก็คือหม้อแปลงส่วนใหญ่มันจะมีน้ำมันอยู่ข้างในด้วยค่ะ อืม
เพื่อใช้สำหรับลบความร้อนแต่มันก็ติดไฟได้ด้วยไงคะ
วิธีเอาตัวรอดสิบประการที่ทั้งหน่วยงานและผู้พักอาศัยต้องรู้ก็คือ สายสื่อสารรกๆเนี่ยต้องหาทางเอาออกเลยนะ
เพราะว่าสายพวกนี้มันติดไฟได้และทำให้ไฟมันลามเข้าตัวอาคารค่ะ
สองก็คือพยายามอย่าซื้อตึกแถวที่มีหม้อแปลงอยู่ในระยะประชิด สามคือถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยทำไง
ก็ต้องใช้หน้าต่างที่ไม่ติดไฟและปิดหน้าต่างไว้ตลอดเวลา สี่ห้องที่อยู่ใกล้หม้อแปลง อืม
อย่าให้มีผ้าม่านหรือวัสดุติดไฟอยู่ใกล้หน้าต่างเลยนะคะ ห้า เตรียมถังดับเพลิงเอาไว้เลยค่ะ
หก อย่าจอดรถใต้หม้อแปลง เจ็ด อย่าค้าขายใต้หม้อแปลง แปด
ถ้าเห็นหม้อแปลงควันขึ้นเนี่ยรีบถอยออกมาเลยแล้วตะโกนบอกทุกคนให้หนี
เก้า หาซื้อปืนเทอร์โมกันมายิงวัดอุณหภูมิบ่อยๆ ถ้าเกินร้อยองศาเซลเซียสเมื่อไหร่แจ้งเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
สิบจำไว้เสมอว่าหม้อแปลงทุกลูกระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้ อย่าไปอยู่ใกล้เด็ดขาดนะคะ
อืมเอาอย่างนี้คุณผู้ชมคะลองไปดูฝั่งทางด้านของอาจารย์ออแนะนำหน่อยนะคะ
อาจารย์ออสค่ะรองศาสตราจารย์วิรชัยพุทธวงศ์ค่ะ
อาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ท่านให้ความรู้แบบนี้นะว่าภายในหม้อแปลงไฟฟ้าลูกใหญ่ยักษ์เนี่ย
มันมีขดลวดอยู่ข้างในมีแผ่นเหล็กและมีตัวฉนวน
กระแสไฟจะวิ่งอยู่ในนั้นแต่ว่ามันจะมีระบบระบายความร้อน
ใช้น้ำมันหล่อเย็นจุดเดือดต่ำปริมาณ หนึ่งพัน ลิตร
ซึ่งระบบการทำงานเหมือนกับในหม้อน้ำรถยนต์
ทำหน้าที่ลดความร้อนของเครื่องยนต์ค่ะ
ก็จะเป็นน้ำมันตัวที่ทนความร้อนสูงถึงห้าร้อยองศา
แล้วระบายความร้อนออกจากหม้อแปลง

เนี่ยเช่นมีเรื่องของการลัดวงจรอยู่ข้างใน
ความร้อนที่เกิดขึ้นมันจะสูงกว่าจุดเดือดของน้ำมันด้วยซ้ำ

น้ำมันจะเกิดการเผาไหม้
และไฟก็จะไหม้หม้อแปลงอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ทีนี้ทางด้านของศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะ
ผู้สมัครผู้ว่ากรทมบอกว่าจุดอ่อน
ก็คือเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยนะคะ

ระยะมันประชิดต่ำกว่าหกเมตร
จริงมันต้องมีแผงป้องกันไฟทำหน้าที่เป็นฉากกั้นไฟก่อน
เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันลามเข้าตัวอาคาร

เรื่องของการเดินสายไฟหรือนำหม้อแปลงลงดินเนี่ย
อันนี้ไม่ได้แก้ปัญหาไฟฟ้ารัดวงจร
หม้อแปลงก็ยังระเบิดได้ถ้าไม่มีมาตรฐานความปลอดภัยค่ะ
เรื่องของสายไฟสายสัญญาณรุงรังในทุกที่

เพราะสายไฟรุงรังเป็นเหตุทำให้ไฟฟ้ารัดวงจรได้ง่าย
แล้วก็เกิดไฟไหม้ลามตามสายไฟนะคะ

โดยสายไฟเก่าเชื่อมต่อกันเองแบบไม่ได้มาตรฐาน

และห้าค่ะเรื่องของอาคารตึกแถวเก่า
เป็นจุดเสี่ยงไฟไหม้และอันตราย
เพราะว่ามาตรฐานการก่อสร้างไม่มีทางหนีไฟ

ระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ ค่ะ